คุณผู้ชมคะนี่พูดถึงข่าวที่อยู่ด้านหลังของเรานี่นิดนึง
ฆ่าโหดธอมรุ่นใหญ่แทงพุนทั่วร่างดับคาบ้าน
เหตุการณ์นี้ที่นครสวรรค์เอาจริงสลดมากนะ
เพราะว่าลูกบุญธรรมของผู้ตายก็โดนมัดมือแล้วก็มีบาดแผลด้วย
เดี๋ยวเรื่องนี้อีกสักครู่นึงเดี๋ยวเราตามความคืบหน้ากัน
แต่ว่าตอนนี้มาดูเรื่องนี้ก่อนนี่เรื่องนี้เนี่ยนะเกี่ยวกับช่างซ่อมปืนแล้วก็ช่างศักดิ์
ช่างศักดิ์เนี่ยไปเป็นคนกลางแท้ไปเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้
เพราะว่าจริงช่างซ่อมปืนเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนของช่างศักดิ์
แต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหโดนยิงสวนมาจากในบ้าน
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะคะช่างศักดิ์เนี่ยตายเลยนะ
เป็นคนกลางแต่ต้องมาตายซะเองนะอุตส่าห์จะเป็นคนไปเคลียร์ใจให้เนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาค่ะ
โดยช่างศักดิ์เนี่ยนะคะผู้ตายเนี่ยคือนายทวีศักดิ์สุขอยู่หรือว่านายตีอายุสามสิบห้าปี
ถูกช่างซ่อมปืนคือนายสิบประวุฒิพรมประสิทธิ์
หรือว่าในนัทอายุยี่สิบแปดปีเนี่ยยิงทะลุหน้าอกจนเสียชีวิตเลยนะ
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าบ้านที่ตำบลบางรักใหญ่
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ช่างซ่อมปืนยิงออกมาจากในบ้านแล้ว
ไปทางถนนรัฐนาธิเบสขาเข้ามุ่งหน้าแยกแครายนะคะ
ทีนี้ตำรวจพยายามจะสกัดจับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้วนะ
แต่ว่ายังไร้วี่แววก็เลยไปสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
คนเห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวของผู้ที่เห็นเหตุการณ์
ก็กำลังนั่งเช็คออเดอร์สินค้าที่ลูกค้าสั่งของมา
เห็นทางฝั่งช่างศักดิ์มากับเพื่อนมารวมกันเนี่ยทั้งหมดสามคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของช่างซ่อมปืน
แล้วก็ตะโกนเรียกช่างซ่อมปืนนี่แหละที่เขานั่งอยู่ในบ้านเนี่ย
คือตะโกนเรียกในนัทให้ออกมาคุย
ก็คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกเอาจริงไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกัน
แต่สุดท้ายฝั่งช่างซ่อมปืนชักอาวุธแล้วก็ยิงออกมาจากในบ้าน
ทำให้ ช่างศักดิ์เนี่ยเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราก็ไปสอบถามเพื่อนของผู้ตาย
เพื่อนชื่อว่านายก้าวหรือว่านายสนทยารุ่งเรืองอายุสามสิบสี่ปี
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนคนนี้จริงเป็นคนที่ช่างซ่อมปืน
หมายจะเอาเรื่องหมายจะเอาชีวิตตั้งใจมาทำร้ายเลย
ทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังค่ะในก้าวเนี่ยเขาบอกว่า
ได้ยินเพื่อนในกลุ่มเนี่ยนะเล่าบอกว่าทางฝั่งของนายนัทเนี่ย
ช่างซ่อมปืนเนี่ยนะจะเอาปืนมาตบหน้าในก้าว
แล้วก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกันว่าจะมาตบเรื่องอะไร
เอาจริงผมก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับเขามาก่อนนะ
ทีนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้ที่รู้มาจากเพื่อนเนี่ย
ไปปรึกษาในตีในตีที่เป็นช่างศักดิ์เนี่ยนะคะ
แล้วก็เลยชวนกันกับเพื่อนอีกคนนึง
ไปในตีด้วยในก้าวด้วยแล้วก็เพื่อนอีกคนนึง
จะไปเคลียร์กับในนัทที่บ้าน
พอไปถึงก็ตะโกนเรียกนัทนัทในบ้านให้ออกมา
คือเรียกอยู่หน้าประตูบ้านนะไม่ออกมาฮะ
แต่สิ่งที่ออกมาคือกระสุน
ใช่คือ ลูกปืนออก มา กระสุนปืนเนี่ย ลูกปืนเนี่ยพุ่งออกมาเลยคุณ
ใช่ค่ะฟังเพื่อนของผู้ตายหน่อยนะคะ
ผมก็จอดรถมอไซค์ลงจากรถปุ๊บผมก็เรียกเขามาคุย

ได้มีการประทะคารมกันไหม?

ก็เราขอคุยดีเหมือนเขาไม่คุยไม่อะไรก็

ที่จะทำร้ายจะไปขอเคลียร์ขอคุยกันดี แล้วสาเหตุเรารู้ไหมว่าทำไมเขาถึงต้องเอาปืนมาตบหน้าเราเรารู้ไหม รู้สาเหตุไหม ไม่ทราบครับตรงนี้ไม่ทราบ
ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยไม่รู้เพราะว่ามีคนมา
ฝากมาบอกอีกทีหนึ่ง แล้วก่อนหน้านี้เราเคยรู้จักกับเขาไหม ไม่เคยครับ เออเนี่ยนะครับจริงนายก้าวคือคนต้นเรื่อง
แท้เลยนะฮะเพราะว่าเขาได้ยินคำขู่มาว่าตัวของ นายตีใช่ไหม นายนัทเนี่ย ขู่อยู่เสมอบอกว่าเดี๋ยวจะเอาปืนเนี่ยมาตบหน้าเขา นายนัท
เขาก็งงสิครับว่าอยู่ก็ไม่เห็นได้รู้จักกับนายนัทเลย
แล้วจะเอาปืนมาตบหน้าเขาทำไมทีนี้เขาก็เลยชวนนายตีผู้ตายไปด้วย
เพื่อจะไปพูดคุยกับนายนัทไปเคลียร์กันให้หน่อยนะพี่ตีพี่ตีเป็นคนกลางให้ผมหน่อยนะ
ปรากฏว่าแค่ไปยืนอยู่หน้าบ้านของนายนัทเท่านั้นแหละ นายนัทยิงปืนออกมาทันทีเลยนะฮะ โดนยิงเลยค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกไงกระสุนไม่ได้โดนตัวในก้าวไม่ได้โดนตัวคนที่จะมีเรื่องด้วยจริงหรอก
ไปโดนเพื่อนของเขาก็คือในตีเนี่ยจนตายนะ เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะก็ไปสอบถามทางด้านพี่สาวของในตี ใช่ครับ
พี่สาวผู้ตายเนี่ยนะคะนางสาวทิพวรรณเนี่ยบอกว่าจริงอะนะตัวน้องตีเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรโดยตรงกับในนัทเลยนะ
จะแค่เป็นคนกลางมาช่วยเคลียร์ให้เฉยจู่เนี่ยมาโดนลูกปืนยิงตายน่ะก็อยากจะขอให้ตำรวจเนี่ยจับตัวในนัทให้ได้
จับให้ได้โดยเร็วเลยเพราะว่าตอนนี้เขาก็พกปืนไปทั่วแล้วและการก่อเหตุแบบนี้นี่มันโหดมาก
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะคะพันตำรวจเอกพรเทพเพชรรัตน์ผู้กำกับสภบางบัวทองเนี่ย
ก็บอกว่าสาเหตุเนี่ยมาจากเรื่องของการทะเลาะวิวาสนี่แหละตำรวจก็มีการออกหมายจับ
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวที่บ้านของ บ้านของแม่ผู้ก่อเหตุแม่ของนายนัทเนี่ยนะ
อยู่ที่จังหวัดราชบุรีพอไปถึงก็คลาดกันกับผู้ก่อเหตุทีนี้ตำรวจไม่ได้ละความพยายามอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม
ตามไปที่ราชบุรีอ้าวคลาดกันก็ตามต่อไปที่เพชรชบุรีเพราะว่าได้รับแจ้งมาไง
ว่าตัวในนัทไปที่นั่นทีนี้พอไปถึงที่เพชรบุรีเนี่ยก็ยังไม่เจอตัวนะ
แล้วล่าสุดแม่ของนายนัทเนี่ยนะคะก็มีการประสานมายังตำรวจแล้วนะ
คุณตำรวจลูกฉันเนี่ยติดต่อไปทางญาติฉันจะเอาจะให้ญาติเนี่ยพาลูกเนี่ยมามอบตัวแล้ว
จะมาที่สพบางบัวทองและตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทางเข้ามามอบตัวด้วยนะคะ